ทำไมคุณถึงยังเล่นข่าวแบบนี้อยู่
ยังตัดสินใจเลือกข่าวที่มันไม่ได้ให้ความรู้ความคิดให้ปัญญากับคน
ในช่วง สองสาม ปีก่อนหน้าผมจะได้รับคำถามบ่อยมากเลยนะครับว่า
เชื่อไหมครับว่าผมจะตอบทุกครั้งเลยว่าผมรู้สึกยินดีมากเลย
เพราะว่าในแง่ของผู้ผลิตสิ่งพิมพ์นะครับ
คนจำนวนมากคนข้างนอกอาจจะไม่รู้เลยว่าเราเผชิญกับปัญหาอะไรมากมายนะครับ
มีต้นทุนที่เราต้องต้องแบกรับที่คนไม่รู้มากมายนะครับ
สื่อสิ่งพิมพ์เป็นลักษณะธุรกิจที่แบบลงทุนไปเยอะมากนะครับ
จ่ายไปก่อนพูดง่ายๆแต่ผลตอบแทนคืนกลับมามันน้อยนิดเดียวนะครับ
นอกนั้นมันก็ต้องสูญเสียไปกับ ค่าผลิตค่าจัดจำหน่ายค่านู่นค่านี้เยอะแยะเลย
เพราะฉะนั้นคนทำสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยผมเชื่อเลยนะว่าจำนวนมากเนี่ยทำด้วยด้วยหัวใจนะ
ด้วยความตั้งใจจริง คุณลองนึกดูเลยครับว่านึกย้อนกลับไปเมื่อสักเอา สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเลย
คนที่จะมีสื่อครบหมดทุกด้านอย่างเงี้ย คุณต้อง เออคุณต้อง คุณต้องกำเงินประมาณผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านบาทนะครับ ต้องเป็นมหาศาลต้อง รวย
โลกของสื่อออนไลน์ทุกวันนี้
สื่อสิ่งพิมพ์จะค่อยๆทยอยหมดไปสูญหายไปนะครับ
สื่อสิ่งพิมพ์จะอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วผมเชื่อว่า
ภายใน สองถึงสาม ปี สาม ปี ห้า ปีนับจากนี้
มันจะค่อยๆสูญสลายไปน้อยลงเรื่อยๆนะครับ

มาลบล้างหรือทำลายไม่ได้เพราะมันมันยังอยู่ได้
แบบมันอาจจะต้องปรับตัวเรื่องการการขาย
สำหรับคนทำสื่อนะครับพอเกิดภาวะการแข่งขันแบบ ที่คู่แข่งมันเยอะมากนะครับ
ไม่มีจุดเด่น แล้วก็ไม่สามารถมีฐานแฟนที่มากพอนะครับอืม
วันหนึ่งก็ จะจะอยู่ยากอยู่ยากว่าเอ้ยทำออกมาแล้วมันไม่ มันไม่ได้ผลอะไรขึ้นมานะครับ
การทำสื่อออนไลน์มันมีข้อควรระวังไหมฮะ
ถ้าเปรียบเทียบสื่อออนไลน์ สื่อใหม่กับสื่อเก่าแบบสื่อหนังสือพิมพ์นิตยสารนะครับ
ก็คือเวลาทำสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยมันจะมีกระบวนการของการบรรณาธิการ ที่ค่อนข้างเข้มข้นมากนึกออกไหม ค่ะ
การบรรณาธิการก็คือการตรวจสอบ การ recheck การตรวจทาน การ กลั่นกรองครับ อา อืม ครับ อืม
ก่อนที่จะปล่อยคอนเทนต์นั้นออกไปนะครับ ใช่
แต่ว่าทุกวันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะครับสำนักข่าวจำนวนมากหรือว่าสื่อออนไลน์จำนวนมากเนี่ย
ไม่มีคนหรือว่าคณะทำงานที่ทำหน้าที่นี้
เพราะฉะนั้น ยิ่งมาแข่งกับเรื่องเวลาด้วยที่ต้องแบบแย่งชิง คนอ่านเนี่ย ค่ะ
ต้องพูดเป็นเจ้าแรก ผมว่ามันก็เลยทำให้คุณภาพของของข่าวเนี่ย มันด้อยลงนะครับ
มากกว่านั้นที่แย่ไปกว่านั้นก็คือบางทีก็เป็นข่าวผิด ด้วยความที่เรารีบร้อนที่จะที่จะที่จะโพสต์ก่อนนะครับอืม ครับ
เพราะฉะนั้น เอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับ
สำนักข่าวทำไมคุณถึงยังเล่นข่าวแบบนี้อยู่
ยังตัดสินใจเลือกข่าวที่มันไม่ได้ให้ความรู้ความคิดให้ปัญญากับคนนะครับ
ตรงกันข้ามเลยทำไมคุณถึงเลือกนำเสนอข่าวที่มันทำให้คน ด้อยสติปัญญาลง
งมงายมากขึ้นโง่ลงนะครับ
ผมแค่ข้องใจเท่านั้นเลยว่าเฮ้ยพอถึงจุดหนึ่งนะครับ
ต้องมีความกล้าที่จะ ลุกขึ้นมาเลือกที่จะไม่เอาข่าวบางข่าว
คอนเทนต์บางคอนเทนต์ที่มันไม่ให้ประโยชน์กับผู้คนและสัง
ตามน้ำคิดมาให้ผู้ชมเตรียมอัลแม่ค่ะ
ไม่โปรดติดตาม